เรื่องของดวงไฟและภาพถ่ายปริศนาที่รอการพิสูจน์
จะมีเหตุการณ์อะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับดวงไฟ
และภาพถ่ายปริศนาที่รอการพิสูจน์
ไปตามเรื่องนี้กันดีกว่าครับ
สุดหลอนเมื่อกล้องวงจรปิด
จับภาพดวงไฟปริศนาลอยผ่านไปมาในบ้านหลังหนึ่ง
ภาพจะเป็นยังไงไปชมคลิปพร้อมกันเลยครับ
เห็นแล้วก็รู้สึกร้อนหน่อยนะเนี่ย
เมื่อผู้ใช้ติ๊กต๊อกท่านหนึ่งโพสต์คลิปดวงไฟปริศนาจากกล้องวงจรปิดเวลาประมาณห้าทุ่ม
ซึ่งดวงไฟปริศนารูปทรงไม่ค่อยชัดเจนแต่คล้ายแสงไฟหรือดวงไฟเป็นสีขาวสว่างเคลื่อนที่ผ่านไปมา
ทางด้านของเจ้าของคลิปเล่าว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นในคืนวันพระ
ก็จะเห็นมีดวงไฟสีขาวเคลื่อนที่ไปมาหน้ากล้องวงจรปิดซึ่งก็ไม่สามารถบอกได้ว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยคืออะไร
อาจจะเป็นแมลงหรือหิ่งห้อยหรืออาจจะเป็นพลังงานบางอย่าง
แต่อาจจะเป็นไปได้ที่จะเป็นแมลงหรือหิ่งห้อยเมื่อดูจากลักษณะการเคลื่อนที่ของดวงไฟปริศนานี้
ส่วนที่จังหวัดเพชรชบูรณ์มีเรื่องราวที่ทำให้ชาวบ้านรู้สึกภาวะไปตามๆกัน
หลังมีสาวคนหนึ่งสามารถถ่ายดวงไฟประหลาดสองดวงเชื่อว่าเป็นผีเปรต
นี่เห็นไหมผีเปรตมาหาน้องภูมิเลย นะน้องว่าเลย

บัวอินเขาถ่ายเอาไว้ได้ช่วงคืนของวันที่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมา
บริเวณหน้าวัดสนามบินตำบลเสดียงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์
ซึ่งจะเห็นดวงไฟสีแดงสองดวงลอยอยู่เหนือต้นไม้สูงประมาณสี่เมตรแล้วโยกไปมา
คุณอาริยาเล่าให้ฟังว่าปกติแล้วเนี่ยเธอไม่เชื่อเรื่องผีอยู่แล้ว
กระทั่งคืนที่เกิดเรื่องช่วงเกือบเที่ยงคืนกำลังพาลูกชายวัยสามขวบเข้านอน
ก่อนจะขู่ว่าไม่ยอมนอนผีเปรตจะมาเอาตัวไปนะ
แต่ลูกเนี่ยตอบกลับว่าผีเปรตมาโน่นแล้ว
แต่พอหันไปมองที่หน้าต่างเท่านั้นแหละครับ
ก็เห็นดวงไฟสีแดงสองดวงขนาดใหญ่คล้ายกับดวงตาผีแบบที่เห็นในหนัง
จึงถ่ายคลิปเอาไว้แต่พอหันมาดูลูกและหันกลับไปอีกครั้ง
ปรากฏว่าดวงไฟนั้นหายไปแล้ว
พอช่วงเช้าได้นำภาพนี้เพิ่มแสงให้สว่าง
ก็พบว่ามีรูปร่างคล้ายกับผีเปรต
ประกอบกับก่อนหน้านี้หมาในหมู่บ้านก็หอนต่อเนื่องกันมาหลายวันแล้วด้วยล่ะครับ
ออกมาดู อ๋อ มาถ่ายรูปเล่นๆนะคะ ขณะเดียวกันทีมข่าวจึงไปสำรวจจุดที่พบดวงไฟประหลาดนั้นอยู่หลังบ้านของชาวบ้าน

ขึ้นไปบนยอดเสาไม่มีไฟส่องสว่าง
จึงเป็นไปได้ยากที่จะมีแสงจากตรงนี้
ขณะที่ชาวบ้านหลายคนเชื่อว่าเป็นผีเปรตอย่างแน่นอน
เพราะพื้นที่ของหมู่บ้านแห่งนี้เป็นป่าช้าเก่า
สมัยก่อนเนี่ยฝังศพเป็นจำนวนมาก
และเมื่อประมาณสิบปีที่ผ่านมาก็เคยมีคนเห็นผีเปรต
ด้านพระลูกวัดสนามบินก็เปิดเผยว่า
อัตมาเองเนี่ยก็เคยเห็นผีเปรตมาปรากฏตัวอยู่ในหมู่บ้าน
ตัวจะสูงกว่าต้นไม้มีเสียงร้องคล้ายกับคนเป่านกหวีด
มั่นใจว่าไม่ใช่เงาต้นไม้อย่างแน่นอน
เราได้นำเรื่องนี้ไปถามอาจารย์ออส
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์
วิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อาจารย์วิเคราะห์เรื่องนี้ยังไงไปฟังกันครับ
จินตนาการว่าเป็นเพลสเป็นนั่นเป็นนี่
เนี่ยเนื่องจากว่าเราเห็นดวงตาสองดวง
นะที่คล้ายๆคล้ายๆกับ เป็นดวงตา
เหมือนศิลปินที่วาดภาพ abstract
แล้วก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยคิดเองว่า
รูปนั้นมันคืออะไร อันนี้ก็เช่นกันครับ
เรื่องจินตนาการไปว่าสิ่งที่เห็นนั่นคือเปรต

ลักษณะแบบนี้เรียกว่าแพริโดเรีย
เป็นอาการคิดไปเองนั่นเองล่ะครับ
นี่ไงเรื่องของภาพถ่ายดวงไฟ
บางทีมันหาคำตอบไม่ได้ก็อยู่ที่ความเชื่อค่ะ